อากาศมันร้อนหลายคนไปทะเลค่ะ
ก็ต้องมีแบบชุดว่ายน้ำอย่างนี้บิกินี่แบบนี้นะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะภาพเนี่ยก็สวยงามดีหรอกนะ

แฟนเขาสามีเขาของผู้หญิงเหล่านี้

ฉันหวงฉันมาทวงฉันคือ จะร้องแต่ว่าก็ร้องไม่ได้ เอาเหรอ พี่ปานธนพร เขาไม่ได้แค้นขนาดนั้นหวงแบบพอน่ารักกรุบกริบ
นะคะเรียกรอยยิ้มจากแฟนได้เป็นอย่างดีเลยอะไปคนแรก
ดีกว่านะคะเจ้าพ่อสุดแสนจะห่วงของเขาคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
พี่ป๋อนัทธวุฒินั่นเอง แต่ภรรยาเขาสวยนะคะ
เออนะคะพี่เอ๋เนี่ยนะเขาโพสต์ภาพโชว์ความเป๊ะปังของตัวเองเมื่อไหร่
คุณสามีพี่ป๋อเนี่ยหรือที่ตอนนี้มักเรียกแทนตัวเองว่าผอ.
พอย่อมาจาก หัวเอ๋ เออให้รู้ไปเลยให้รู้ไปเลย นะคะ
ก็จะเข้ามาคอมเมนต์ค่ะดุการแต่งตัวของภรรยาออกสื่อทันที
โดยพี่ป๋อเนี่ยจะออกตัวก่อนเลยว่าไม่ได้หวงนะแต่หน่วงหน่วงหัวใจอะ
ชอบคำพูด เออนะคะแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นแบบหนักขึ้นเรื่อยด้วยนะคะ
เพราะว่าเมื่อคุณสามีเนี่ยรับบทบาทเป็นช่างรีทัศน์ซะเลยก็แล้วกันนำรูปสุดแซ่บของคุณภรรยาค่ะเนี่ย
รีทัศน์เสื้อผ้านะคะปิดไปเลยเปิดใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวป๋อปิดให้
เดี๋ยวพอจะปิดให้พร้อมกับบอกด้วยว่าไอ้เราก็ขยันปิด
เมียน่ะโอ้ขยันลงเหลือเกิน
โอ้แต่เขาสวยให้อวดเถอะนะคะ

ต่อที่คู่นี้นะคะบอกว่าโอ้โหออกสตาร์ทแบบคนคลั่งรักไปเลยนะคะ
สำหรับคู่ของคุณบอยปกรณ์นะคะกับนี่เลยน้องเฟย์พรประวีค่ะ
ตั้งแต่ประกาศคบหาดูใจกันเนี่ยค่ะ
ทั้งโลกโลกทั้งใบเป็นสีชมพูมาขึ้นมาทันทีค่ะ
คลั่งรักขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมนะคะ
สาวเฟย์เธอไปเที่ยวทะเลล่ะค่ะเรื่องไปเที่ยวทะเลนะคะ
คุณผู้ชมชุดก็ต้องเป็นแบบนี้

รับลมทะเลอย่างที่เชอรี่บอกไม่ได้โป๊อะไรเลยค่ะนะคะ
คือชาวเน็ตเข้ามากดไลค์เต็มไปหมดนะคะ
แต่ปรากฏว่าบอยไม่ถูกใจจ้า
เข้ามาคอมเมนต์ทันทีนะคะว่าไปเที่ยวที่หนาวบ้างก็ได้นะ
นี่มันจะได้มิดชิดไงคะ
หรือภาพที่สาวเฟย์เธอโพสต์เนี่ยค่ะชุดสีชมพูเดี๋ยวให้ดูนะคะ
คือหนุ่มบอยเขาก็เข้ามาเลยนะคะบอกว่า
กว้างแบบนี้ดีครับนี่อย่าเข้าไปซูมเยอะ

ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่น่ารักมากนะคะ
มาต่ออีกคู่ค่ะคู่นี้เขาก็เพิ่งเริ่มต้นคุยเหมือนกัน
แล้วก็เปิดตัวกันแหละว่ากำลังศึกษาดูใจกันเมื่อไม่นานมานี้นะคะ

สำหรับพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชกับน้องโบเมลดาค่ะ
คือเมื่อไหร่ที่น้องโบเนี่ยโพสต์ภาพแซ่บ
โบนี่เขาเป็นคนแซ่บนะหน้าหวานก็จริงนะฮะ
นอกจากจะมีชาวเน็ตเขาเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์ชื่นชมกันแล้ว
ก็มีชาวเน็ตอยู่ท่านหนึ่งคุณขาเป็นชาวเน็ตที่พิเศษพิเศษ
คอมเมนต์ด้วยอาการห่วงตลอดเวลาเลย
ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ
ก็คือหนุ่มคนสนิทคนรู้ใจอย่างอเล็กธิรเดชนี่แหละจ้า
อย่างล่าสุดนี้นะคะเมื่อโบเมลดาเขาใส่บิกินี่สีส้มใช่ไหม
นี่ชิลดีอยู่บนโขดหินถ่ายรูปฟินอยู่นั่นเองนะคะ
ก็ต้องสะดุดคอมเมนต์ของอเล็กเข้ามาพิมพ์สั้นเลยนะ

แบบนี้ก็โอ้โหต่อไปก็ต้องช่วยสกรีนการโพสต์ละมั้งน้องโบจะโพสต์อะไรอาจจะต้องส่ง